คุณผู้ชมมาที่เรื่องน่าขนลุกกันหน่อยดีกว่าค่ะคืองี้มันมีเรื่องเล่ามาคุณผู้ชมค่ะ อาโนตเชิญยิ้มแกมาเล่าให้ฟังนะคะว่าวันก่อนนี้นะคะอาโนตแกฝัน ฝันถึงเพื่อนซีอย่างอาสีหนุ่มเชิญยิ้ม มาเข้าฝันมาตบ บาตบไหล่ยืนคุยกันแบบโอ้ยนานเลยค่ะ คือในความฝันเนี่ยเห็นอาโนตเล่าให้ฟังว่ามีอืม ค่ะ เสียนาน แล้วเนาะอืม ค่ะ อืม บทสนทนากันด้วยว่าอาสีหนุ่มเนี่ยเดินมาตบไหล่อาโนตแล้วก็บอกว่าขอบใจมากนะเพื่อนที่ดูแลรักษาตระกูลเชิญยิ้มเอาไว้อย่างดีแล้วก็ทำให้แฟนๆตลกยัง
คิดถึงกูตลอดขอบใจนะเว้ยเพื่อน

ก่อนจะลาจากกันในความฝันนะ

แล้วก็โบกมือลาหันหลังเดินไป

ทีมข่าวก็พูดคุยกับอาโน๊ตถึงเรื่องนี้

ตั้งแต่อาศีหนุ่มเชิญยิ้มจากไปไม่เคยฝันถึงเลย

ไม่เคยมาหาไม่เคยมาเข้าฝันอะไรเลย

เพราะว่าก่อนนอนเนี่ยอาโน๊ตก็เพิ่งจะดูรูปอาศีหนุ่มพอดี
รวมถึงเวลาที่อาโน๊ตไปโชว์ตลกเวทีไหนเนี่ยนะ
ก็จะต้องนึกถึงเพื่อนซีคนนี้ตลอดเลย
โดยเฉพาะเพลงพิษรักพิษนุโลก

จนมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนขณะนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของอาโน๊ตกันหน่อย
เหมือนมีใครเรียกก็ในในฝัน

แต่งตัวหล่อเลยผมหยิกหยักโศกมาเลย

ใจนะเพื่อนที่เองดูแลเชิญยิ้มได้ดีมาก
เออที่ขอบใจนะที่มึงยังทำให้ให้คนคิดถึงกู
แล้วผมก็เคยพูดกับใครหลายๆคนว่า
วงการตลกเราเนี่ยถ้าใครนิสัยเหมือนสีหนุ่มมันจะดีมาก
ไม่เคยฝันถึงเลยแม้แม้แต่ตอนที่มันตายวันที่เผามัน

ใช่ค่ะด้วยความว่าเป็นเพื่อนซีกันก็คิดถึงกันนะคะ

จนถึงทุกวันนี้ สี่สิบสอง ปีแล้วนะที่สร้างเสียงหัวเราะความเฮฮามา
ถือว่าเป็นคณะตลกที่โด่งดังมากค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่ร่วมก่อตั้งด้วยกันมาก็คืออโน๊ตอาเป็ด
แล้วก็อาศีหนุ่มนั่นเองนะคะ
ผลงานของอาศรีหนุ่มก็ยังอยู่ในใจพวกเราตลอดไป

อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนนอนดูรูปเพื่อนซีพอดี
ก็เลยฝันถึงซะหน่อยนั่นเองนะคะ
เป็นเรื่องราวดีแล้วกันนะที่นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน
เขากลมเกลียวกันนะวงการตลกนะเนาะ
ตั้งแต่ยุคคาเฟ่หน่อยค่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นนะคะ